เอาของดำมาชนของส
สวยงามๆตรงนี้เลยจ้า มา ครับผม นี่ เว็บ
ของดำสามแบบสามชนิดคุณแม่
ไม่รู้ว่าชินชินกับของดำบ้างไหมฮะเคยเอา

นี่แหละว่าให้ ผมว่าพี่
นุ้ยกราบไหว้ทุกวัน ถูกต้องใช่ นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก

เห็นวัตถุดิบแบบนี้แล้วผมบอกเลย
ว่าคงจะทายถูกว่าของใครถูกนะครับ ค่ะ อืม

ครับพร้อมรับประทานหวานหอมชื่นใจ เหมาะ

ง่ายๆเลย อ่า เออแต่มันตั้งหนึ่งกิโล

โอริโอมินิ ทำไมเราเจอแต่

ค่ะอันนี้เป็นโอริโอนะ
คุกกี้มินิสอดไส้ครีมวานิลาหกสิบเจ็ด
กรัมนะคะของนครของ ของ
ผมแบรนด์วีต้าพรุนสกัด
ครับผมเข้มข้นนะแบบ สี่สิบสอง มิล

นี่นะบอกได้เลยมีใยอา

ติมประโยชน์ต่อร่างกายได้

ดื่มได้เลยนะไม่ต้อง
บริบูรณ์ อะเชิญทั้งสามท่านพักผ่อนให้

มันแตกต่างเลยมัน มันคนละทางเลยสาม ค่ะ

เพิ่งจะเข้าแบบว่าไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตเองนะอันเนี้ย จำราคาเป๊ะๆไม่ได้อะ น่าจะ สี่สิบกว่าบาทเหรอ สี่สิบห้า สิบเนาะ ใช่ แต่รู้ว่า แพงลูก ใช่โอริ โออะ

สิบ อันเนี้ย สี่สิบมั้ย ซึ่งดื่มกันอยู่เนืองๆอยู่แล้วนะ
แต่ปกติเราซื้อแบบแพ็คใหญ่ๆ อันนี้แหละเราอาจจะไม่ได้ซื้อเป็นประจำ
นี้นี่ปกติเราไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้ แต่มันตั้งหนึ่งกิ
โลไง แล้วไหนเขาจะซื้อมาอีกแบบว่าแพ็กเกจเขาอะไรเขาอะนะมันก็มันก็ลงทุนนะลูก หนึ่งกิโล

เฉาก๊วยตัดไปไหม ไม่ว่าเฉาก๊วยน่าจะแพงนะไม่น่าจะถูกอะ
เนี่ยสองอันเนี้ยหรือยังไง เอางั้นเหรอ อุ้ย
อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยแม่ อันเนี้ยคุ้นแต่อันนั้นอะไม่เคย เหรอ แต่เรา

หลอกนะมันก็เป็นไปได้นะบางทีของอันใหญ่สุดบางทีก็อาจจะแบบถูกสุดก็ได้มันก็บางทีเขาก็ หลอกเราได้เหมือนกันนะ เออใช่
คุณผู้ชมคะระหว่างที่คุณแม่ตั๊กนะคะกำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าของดำทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
คุณผู้ชมเองก็สามารถพิจารณาได้แต่อย่าลืมหยิบมือถือขึ้นมาเซลฟี่กับหน้าจอด้วยนะคะท้ายรายการเป๊กมีของรางวัลแจกนะ

ไม่ว่านะ บางทีนะ ไออันเล็กสุดมันอาจจะแพงสุดก็ได

ยืนยันไหมคะว่าเฉาก๊วยดอนเมืองเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ถ้าเป็นเฉาก๊วยสุวรรณภูมิอาจจะแพงนิดนึง

จะตอบได้หรือยังว่าของดำทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ?

งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันที่สามค่ะ
ที่คุณแม่ตั๊กและน้องแอร์ไม่ได้เลือก

มันขวดเดียวเองอะ สามสิบสาม

ไม่ไม่น่าจะต่ำกว่าสามสิบ นี่

คุณแม่ตั๊ก

มันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะสามสิบ

จะต้องเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ต้องถูกกว่า สามสิบสามบาทจุดห้าสิบสตางค์
และราคาของเฉาก๊วยอยู่ที่
ก็พอ ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าสามสิบ ยี่สิบเก้าสามสิบ

สามค่ะ ยี่สิบสาม

สี่สิบสาม ไม่สิ

สามนี่คือราคาแบบ

มีสิทธิ์ค่ะ เออนะถูกกว่าห้าสิบตังค์นะ ค่ะ

และราคาอยู่ที่ เฮ้ย
สามสิบสาม

และเจ้าก๊วยโดนเมืองค่ะ
ก๊วยดอนเมืองค่ะเป็นของดำที่ถูกที่

โอ้ยหัวใจเลย
เมื่อกี้นี่มีแว็บหนึ่งบอกน่าจะสามสิบสาม

สิบสาม จริงๆแล้วเขาสามสิบสามจริงๆเออ

พัน บาท เออรอ รอรอ มีรถ รถ คนละอันคนละอันลูกพักวี

เนี่ยยิ่งข้อต่อไปจะยิ่งร้อนกว่านี้

เงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท

คำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

จ้า โอ้นี่ขยันซื้อแล้ว

แม่นสุดครับสองแม่ลูกของเรา
แต่ข้อนี้แก๊งป่วนจะเอาอะไรออกมา

มีฮาแน่นอน
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้

กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

ก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ต
แล้วรอฟังคำถามท้ายรายการ

ในเฟซบุ๊คแกงป่วนด้วนราคา

ทุกวันที่รายการออกอากาศ